สวัสดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีทั้งสองท่านด้วย สวัสดี

ยังมีรายงานว่ามีฝนกระจายตัว
นะครับพยากรณากาศวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า

มีการถ่ายภาพสายรุ้งสวย
เยอะมากเมื่อวานนั่งคุยกับเพื่อน

มีรุ้งสองสีรุ้งสองเส้นเกิดขึ้น ซ้อนกันเหรอคะ

เดี๋ยวต้องติดตามกันนะ ครับ ก่อนอื่นครับเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ เชิญค่ะ
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
แน่นอนครับตอนนี้เรื่องของสถานการณ์ฝน

คนกรุงเทพนั้นมีโอกาสได้เจอกับสายฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภาพรวมปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรายังพบว่า
มีการก่อตัวของบริเวณหย่อมฝนหย่อมใหญ่นะครับ
อยู่บริเวณอ่าวเบงกอซึ่งจะสังเกตว่าใหญ่เลยทีเดียว
นอกจากนี้ในบริเวณเมืองไทยของเราหลายจุดหลายพื้นที่
ณขณะนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนอยู่
ซึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงนี้มีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นฝนตกลงมา
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝน
ระยะนี้ประกอบด้วยในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องศรจังหวัดตากนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดหนองคายบึงกาฬส่วนภาคกลาง
หลายจุดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีกรุงเทพ
มหานครสมุทรปราการ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นในบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา
จันทบุรี ตราด ภาคใต้ครับ ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังนะครับ
พังงาสุราธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลสงขาปัตตานียาลานราธิวาส
นี่คือสถานการณ์กลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมนะครับที่เหนียวนำทำให้เกิดฝนในระยะนี้
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
บริเวณอ่าวเบงกอทะเลอันดามันภาคใต้
รวมไปถึงในบริเวณทะเลอันดามัน
ตอนนี้อยู่ในระดับปานกลาง
อบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณฝั่งตะวันออกของอ่าวเบงกอล
แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นมีแนวเทือกเขาตะนาวศรีเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศพม่ากับประเทศไทยอยู่
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่จุดเดิมๆนะครับก็คือบริเวณหน้าเขาตะนาวศรีในบริเวณประเทศพม่า
สังเกตว่ามีกลุ่มฝนสีเขียวก่อตัวค่อนข้างหนาตา

อกจากนี้ในเมืองไทยตลอดทั้งวัน
คำนวณปริมาณน้ำฝนก็พบว่า
มีจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสมเยอะเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีโอกาสเจอฝนตกหนักในวันนี้

อกจากนี้ตอนบนก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ภาคตะวันออกจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ
ภาคกลางในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ยังมีโอกาสตกเป็นระยะในวันนี้
โอกาสตกมากน้อยแค่ไหนช่วงเวลาไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับจากการคำนวณ
การตกของฝนรายชั่วโมงจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ

เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จังหวัดร้อยเอ็ดตกเยอะหน่อย
อกจากนี้ในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
จังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดตากจังหวัดราชบุรี

ภาคตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี
นครนายกมีโอกาสตกเช่นเดียวกันในช่วงสายวันนี้

กลุ่มฝนนั้นยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่

ฝั่งตะวันตกยังคงมีการกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนไล่ตั้งแต่อุตรดิษฐสุโขทัย
พิศนุโลกเพชรชบูรณ์มีโอกาสตกเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนนั้น
เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลราชธานีนะครับ
ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันออก
เช่นที่จังหวัดน่านจังหวัดพยาว

นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบน

ไปดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ระยะนี้ฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ

ระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังสตูล
ไปจนถึงบริเวณจังหวัดยะลานะครับ
อาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ซึ่งจะมีการตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียวนะครับ

นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่จะมีโอกาสตกในเมืองไทยของเรา

ที่ต้องย้ำก็คือเรื่องของการเดินเรือ
ฝั่งอันดามันคลื่นยังคงสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

ฝนที่ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจนถึงช่วงเช้าวันนี้
ทำให้ความชื้นในอากาศค่อนข้างน้อย
ฝนที่ตกมาในวันนี้นั้นจึงตกน้อยหน่อยนะครับ
โอกาสตกในวันนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ต่ำสุด ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จากการคำนวณก็คือช่วงสายวันนี้ สิบ สิบเอ็ด โมงตกมาแบบปล่อยเท่านั้น

เมื่อวานนี้มีการถ่ายภาพรุ้งสวยที่เกิดขึ้นในหลายจุดทั่วประเทศไทยนะครับ
มาแชร์กันในโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลย
อย่างเช่นภาพของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ

เป็นภาพรุ้งสองชั้นสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ
ภาพต่อไปก็เป็นภาพที่ถ่ายมาจากแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
อีกหนึ่งภาพก็เป็นภาพกลางกรุงเลยนะครับ รุ้งกินน้ำลานคนเมืองกรุงเทพมหานครคุณสุสานนะครับ นอกจากรุ้งในเมืองไทยแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปชมรุ้งที่เกิดขึ้น
บนพื้นกันบ้างนะครับ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองจีนนะครับ
มณฑลกานซู เป็นสายรุ้งที่มีชื่อว่าเขาสายรุ้งตันเซียนะครับ
ประเทศจีนซึ่งมีริ้วธรรมชาติที่ปรากฏ
เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกลมฝนใช้เวลานานกว่า
ล้านปีนะครับในการกัดซ้อจนเกิดแนวเขาและมีสีสันแปลกประหลาด
ราวกับสถานีสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกนะครับ
ขององค์กรยูเนสโกเมื่อปี สองพัน
ปัจจุบันสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ
แล้วก็ต่างคนต่างหลั่งไหลไปชมความสวยงามแล้วก็ไปเก็บภาพความสวยงามแห่งนี้
นักท่องเที่ยวพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสถานที่แห่งนี้สวยที่สุดในตอนที่พระอาทิตย์ตกนะครับ
แล้วก็ในวันที่หลังจากมีฝนตกหนึ่งวันทิวทัศน์ก็ไม่ต่างไปจากภาพวาดเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ก่อนจากกันเช่นเคยครับเราไปตรวจสอบเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ
รายงานสภาพอากาศในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่มาได้
รวมไปถึงสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان يا حبيب رمضان رمضان.